ไม่ยอมให้ตรวจแถมพูดจาถ้อยคำหยาบคายโดนข้อหารไปเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าชายคนนั้นกลับไม่ให้ความร่วมมือนะครับพร้อมปฏิเสธจะเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
และอ้างว่าผมเนี่ยเป็นทนายความนะแล้วก็พูดจาหยาบคายข่มขู่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ล่าสุดพลตำรวจตรีนิธิธรจิตกานนท์ครับผู้บังคับการตำรวจจราจรก็บอกว่า
ได้สั่งการให้ตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่เข้าไปสอบปากคำ
แล้วก็ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชันพร้อมกับมอบคลิปต่างๆให้เป็นหลักฐาน
จากนี้ก็ได้มีการแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่กับชายคนนี้
เนื่องจากว่าในคลิปนั้นจะเห็นได้ว่ามีการพูดจาหยาบคายใส่
พร้อมกับฝากไปยังประชาชนด้วยว่าควรจะเคารพกฎหมาย
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่เพราะถูกต้องตามกฎหมายแล้วเช่นเดียวกัน
โดยมีการเรียกตรวจรถแต่ละคันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีเหตุอันควรสงสัยอยู่แล้ว
เช่นเหตุนี้สงสัยว่าชายคนนี้น่าจะเมามาหรือเปล่าก็เลยเรียกตรวจสอบ
หากไม่มีความผิดก็ขอให้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะว่าถ้าคุณไม่เมาคุณก็ต้องโดนปล่อยอยู่ดี
ใช่คือจะบอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอำนาจเป็นสิทธิ์ของเขา
อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะไม่ให้เป่า
ขณะที่นายทัศนัยชัยขวางครับอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาธนายความในพระบรมราชูปถัมภ์บอกว่า
เห็นคลิปแล้วนะแต่ยังไม่ทราบรายละเอียด

เพราะคลิปที่แชร์กันเป็นเพียงเหตุการณ์บางช่วงบางตอนเท่านั้น
ต้องรอดูเรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นอย่างไร

เป็นทนายความจริงหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป

แต่ถ้าสุดท้ายแล้วพบว่าเป็นทนายความจริง
ก็ต้องคณะกรรมการต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
และหากพบว่ามีความผิดจริงก็ต้องลงโทษ

แล้วก็ห้ามเป็นทนายความไม่เกินสามปี
และสุดท้ายต้องเพิกถอนการเป็นทนายความไปเลยโดยถาวรนะครับ
เพราะถือว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของกฎหมายอยู่แล้ว
แต่กลับใช้ช่องโหวตหรือว่าข้ออ้างต่างเนี่ย
มีพฤติกรรมที่ไม่ยอมในการปฏิบัติตามกฎหมาย
ถือว่าไม่เหมาะสมและเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
เพราะว่าคนที่ถือกฎหมายควรจะให้ความเคารพกฎหมายด้วยเช่นเดียวกัน
ยิ่งคุณเป็นทนายความคุณต้องยิ่งให้ความร่วมมือ
คุณยิ่งต้องรู้ว่ากฎหมายเนี่ยมันทำอะไรบ้าง